ความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
โดยทัพชาบาแก้วในชุดลุยศึกบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศส
ตอนนี้พวกเธอนั้นกลับมาตั้งลำกันใหม่นะครับ
สมาธิกันใหม่แล้วก็มีโปรแกรมฝึกซ้อมด้วยนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศฝรั่งเศสครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยทีมงานก็นำนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยออกไปยื่นเส้นยื่นสายก่อนครับ
อุ่นร่างกายที่บริเวณริมทะเลเมดิเตอเรเนียน

เพื่อปรับตัวให้เข้ากับอากาศที่เมืองนิสครับ
ซึ่งค่อนข้างจะอบอุ่นจนไปถึงประมาณสักร้อนเล็กน้อยนะครับสำหรับอากาศที่เมืองนี้

ที่ทัพชาบาแก้วลงแข่งขันในนัดแรกกับสหรัฐอเมริกา

มีอุณหภูมิต่ำกว่าประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส
ที่ต้องมาซ้อมมาวอร์มกันแบบนี้เพื่อปรับสภาพร่างกายให้ได้คุ้นชินกับเมืองที่นี่นะครับ
ซึ่งทางด้านมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์
ศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันที่บอกเลยว่าร้องไห้หนักมากนะครับ
ในเกมที่แพ้สหรัฐอเมริกาไปขาดลอยเลยครับศูนย์ต่อ
ก็กล่าวว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเธอนั้นดีขึ้นแล้วนะครับ
พร้อมที่จะกลับมาโฟกัสในนัดที่สองซึ่งจะพบกับสวีเดนเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไป
นอกจากนี้เธอนั้นยังเปิดเผยถึงวินาทีที่อเล็กซ์มอร์แกนดาวยิงของสหรัฐนั้น
แล้วก็เป็นผู้ทำห้าประตูในเกมนั้นด้วยเข้ามาพูดคุยและปลอบใจเธอครับ